เป็นเจ้าของห้องเช่าที่จังหวัดระยองค่ะ
ยิงคนร้ายที่ตั้งใจจะมาขโมยชุดชั้นใน
คือเหมือนกับว่าเรียกรวมพักพวกกันแล้วเตรียมที่จะก่อเหตุ
ปรากฏว่ามาเจอเจ้าของห้องเช่าคนนี้
ก็ถูกยิงจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ส่วนที่หนองคายค่ะตำรวจก็ได้จับหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปี

ไปเจอที่ห้องเขาเนี่ยห้าร้อยชิ้นคุณ ขโมยมาถึงห้าร้อยชิ้น โอ้โห เป็นโกดัง
จะเอาไปขายต่อหรือเปล่า ชื่น เขาบอกว่าเขาชื่นชอบส่วนตัว ตำรวจเนี่ยตกใจ

เสียงกันหน่อย ของหนูหมดเลยหนูซื้อใหม่หนูยังไม่ได้ใส่เลยนะ เอาง่ายๆว่าของหนูหมดน่ะ ตะกร้าไม่ใช่นะตะกร้านี่ไม่ใช่นะ ตะกร้าไม่ใช่ใช่ใช่หมดเลยเนี่ยใช่หมดเลยหนูจำได้ น้ำเสียงฟังแล้วเราก็เข้าใจหัวอกผู้หญิง ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยคือเลือกช้อปปิ้งด้วยสิ่งที่ชอบแล้ว
ก็เสียเงินไปยังไม่ทันใส่ปุ๊บมีคนแย่งไปเฉยเลย แต่อันนี้แปลกนะปกติเขาชอบเอาที่ใส่แล้วไปใช่ไหม
ยังไม่ได้ใส่เลยอาจจะเอามาซักซักก่อนใส่ไง ก็เป็นนักศึกษาหญิงหนึ่งในผู้เสียหายนี่แหละค่ะยืนยันชัดเจนอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้บอกว่า ของหนู เออ ของหนูหมดเลย
ดเลยหนูจำได้ ก็ตำรวจเนี่ยเขาก็
พาผู้เสียหายพากันมาดูของกลาง

ตำรวจน้องคายยึดได้ภายในห้องเก็บของ

ปรัชญาชมชื่นอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ

ระเวนก่อเหตุขโมยชุดชั้นในตามหอพักย่าน
มหาวิทยาลัยมาเนี่ย

ยาบ้ายาไอซ์จำนวนหนึ่ง

ตำรวจเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า

หญิงหกคนเข้าแจ้งความบอกว่า
ชั้นในรวมสิบห้าตัวที่ตากไว้ระเบียงหอพักเนี่ยหายไปหมดเลย
โดนขโมยเออ
สืบสวนเขาก็เลยแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ตามมาเรื่อยสุดท้ายมาเจอนายปรัชญาชมชื่นนี่แหละ
ครับ ซึ่งนายปรัชญาเนี่ย
เคยถูกจับข้อหาขโมยชุดชั้นในเมื่อหลายปีก่อนมาแล้วนะ

จะพ้นโทษจากเรือนจำจังหวัดน้องคายเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
พ้นมาสิงหากัญญาก่อเหตุแล้ว

พอเสพยาบ้าแล้วเนี่ยกลางคืนก็จะตระเวนขี่รถจักรยานยนต์

ถ้าเจอใครตากชุดชั้นในไว้จะเข้าไปขโมยเลย
คือไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นของใครผู้หญิงแบบไหน
หรือเจาะจงแบบไหนคือถ้าเห็นตากไว้ก็หยิบหมด
เขาจะเอาไปลงเกลือหรือเปล่าคะไม่ขายต่อ
เขาบอกเขาชื่นชอบเป็นการส่วนตัว
อยากรู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรเอาไปเยอะขนาดนั้นเนี่ย

อยู่ผู้ต้องหาก็มีอาการแปลก

พอตำรวจซักเข้าหนักว่าเกิดอะไรเป็นอะไรขึ้น

เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ

จะซ่อนช่วงตำรวจจับพอดี ก็เจออยู่ดี
ยังเจอยาบ้าเจอยาไอซ์อยู่ดีนะคะ
ก็เดี๋ยวถ้ารักษาเรียบร้อยแล้วคงต้องส่งดำเนินคดีต่อไป
ไปต่อที่ระยองค่ะอันนี้ก็เป็นคดีใกล้เคียงกันเหมือนกัน

นายสมพรคำหอมกุลก็เข้าพบตำรวจภูทรปลวกแดง
หลังจากที่ก่อเหตุยิงคนร้ายขโมยชุดชั้นในเสียชีวิต
หน้าห้องเช่าที่ตัวเองเป็นเจ้าของค่ะ
ทราบชื่อคนร้ายต่อมาก็คือนายทวีทรัพย์ชัยดำอายุ ยี่สิบสอง ปี
ส่วนพวกอีกสี่คนเนี่ยวิ่งหลบหนีไปได้
กระเป๋าทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้

นำกระเป๋าเป้ที่ตกอยู่มามอบให้กับตำรวจ
ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยมีชุดชั้นในถุงเท้าที่ใช้แล้วกว่าร้อยชิ้น

อ้าวบางคนเขาก็ชอบของเขา

นอกจากนี้ยังไม่พอมีครีมตัดกุญแจนี่เป็นอุปกรณ์ในการก่อเหตุนะ
มีอันใหญ่สองอันอันเล็กสองอันแล้วก็ไฟฉายหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายสมพรซึ่งเป็นเจ้าของห้องเช่าที่ก่อเหตุยิงคนร้ายเนี่ย
ไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการต่อไปนะคะ